ต้องตามเชียร์กันนะครับนอกจากฟุตบอลนั่นคือน้องเมรัชนกอินทนนท์ครับ
คัดมืออันดับหนึ่งถึงแปดของโลกไปเจอกันมีแต่ของดีนะครับ
มั่นใจครับว่าอย่างน้อยเป้าหมายคือเข้าสู่รอบรองให้ได้ครับ
ก่อนอันนี้ก็มีอาการบาดเจ็บนะครับสำหรับรัชนกนะครับ
แต่ว่ายังคงฝึกซ้อมต่อครับสำหรับดีกรีมือสามของโลกแล้วก็มือหนึ่งของไทยนะครับ
ที่ประเทศสหรัฐอิมิเรตครับช่วงบ่ายมีการฝึกซ้อมครับ
บอกว่าสภาพร่างกายดีขึ้นมากหลังจากเดินทางไปรักษาอาการบาดเจ็บที่จีน
ก็มีบางจังหวะซ้อมที่รู้สึกว่ายังเจ็บแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหามากนัก
ส่วนในรายการนี้ก็เชื่อว่ามีคู่แข่งที่มีโอกาส

เพราะว่าปีนี้มีนักแบตหญิงสลับขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกถึงห้าคนด้วยกันครับ
ไม่ว่าจะอยู่กับใครเมย์คิดว่าทุกคนก็ตอนนี้ถือว่า
น่าจะพอๆกันหมดอะค่ะก็ไม่มีใครเบา
หรือว่าไม่มีใครที่จะถือว่าเราประมาทหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
คือทุกคนก็สูสีกันหมด
แต่เมย์ก็คิดว่าคืออย่างน้อยคือเราต้องดูตัวเราเองให้ รักษาตัวเองให้ดี
แล้วก็ ศึกษาเกมว่าจุดไหนคือจุดดีของเราค่ะ
ทำผลงานของตัวเองให้ดีเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยค่ะ แล้วก็อยากจะทำดีเพื่อพ่อหลวงของเราด้วยค่ะ รัชนกก็เดินทางไปแข่งขันนะครับในวัน
จันนี้ผลงานเมื่อปีที่แล้วนะครับก็เข้าถึงรอบรอง
แต่ว่าไปแพ้ทางวายี่ฮานนะครับจากจีนหนึ่งต่อสองเกมครับ